สัตว์ต่างสายพันธุ์เขาก็เป็นเพื่อนกันได้รักแล้วก็ดูแลกันได้ค่ะ
ไปดูความรักระหว่างไก่และแมว
เจ้าของ confirm ว่าสองตัวนี้รักกันมากรักขนาดไหนดูเลยค่ะ
เขาไม่น่าจะสนิทกันได้นะ ดูจากสายพันธุ์แล้วเนี่ยนั่นดิ
คือแมวดูน่าจะไล่ไก่เนอะ จริง
นี่นี่เลียเลียใช่ไหม กันใหญ่
นั่นเสียง หมาไหมทำเสียงประกอบเอาแล้ว
เออ แต่น่ารักจังเลยอะ ทำเสียง
เออน่ารักอ้อน เล่นกัน ไปเล่นกันมา เออ ดู ดูดูดูดูดู

เออนั่นสิไก่ก็นิ่ง
ไก่แบบสง่างามให้แมวอ้อนแล้วกันนะคะ

ไก่ตัวนี้เลี้ยงลูกแมวมาตั้งแต่เล็ก
เพราะว่าแม่แมวมาคลอดทิ้งไว้
โตหน่อยแม่แมวก็หนีหายไปกับลูกอีกตัว
ทำให้เจ้าแมวตัวนี้อยู่กับไก่มาตั้งแต่เล็ก
ซึ่งทั้งสองตัวก็อาศัยอยู่ในบ้านเพื่อนนะคะ
โดยเจ้าของไก่และแมวก็เล่าให้ฟังค่ะว่า
พ่อไก่จะคุ้ยเขียข้าวเปลือกให้ลูกแมวกิน

พอกลางคืนพ่อไก่ก็ไปนอนบนหลังคา
ส่วนลูกแมวก็จะตามไปส่งแล้วกลับมานอนที่เคยนอน

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
หลายคนก็บอกว่าประทับใจในรักต่างสายพันธุ์ของแมว
แล้วก็ไก่คู่นี้เหลือเกิน
เห็นแล้วก็อยากฟังภาษาไก่กับแมวออก เขา

ภาษากายก็ไปแตะไปจับไป

มาฝากยามเช้ากันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม